ตำรวจจับเพิ่มแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาชาวไทยและชาวจีนสี่คนนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับคดีการอุ้มชาวจีนเนี่ย
ไปรีดเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาทแล้วก็จะขยายผลด้วย
และจะขอหมายจับเพิ่มอีกสามคนด้วย ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
เตรียมจะประชุมคดีนี้นะครับในเย็นวันนี้เลยฮะ
คดีนี้ตำรวจสืบสวนนครบานนะครับแล้วก็ฝ่ายสืบสวน
สนยานาวาและสนบางพงพางร่วมการสืบสวนคดีที่
ภรรยาของผู้เสียหายชาวจีนมาแจ้งความว่าในหวนติ่งส้วนอายุสามสิบปี
ถูกกลุ่มคนร้ายอุ้มไปเรียกค่าไทยเมื่อสิบหกเมษายนที่ผ่านมา
ตำรวจมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุนะครับ
ขณะในหวนเนี่ยผู้เสียหายนะครับไปพบนางสาว เสี่ยวเหลย
ที่อ้างว่าเป็นเจ้าหนี้เพื่อนัดเคลียร์เงินนะครับที่ยืมจากนางสาวเสี่ยวเหลย
หนึ่งล้านแปดแสนบาทที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งย่านเตาปูนช่วงบ่ายสามของ สิบห้า เมษายน
ที่ผ่านมาในภาพ ในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ แต่นางสาวเสี่ยวเหลยเนี่ย
กลับพาชายชะกันสิบเอ็ดคนมาด้วยครับคุณผู้ชมครับ
จำนวนนี้เป็นชายชาวจีนสามคนและคนไทยแปดคน
แล้วก็พาผู้เสียหายออกจากร้านกาแฟไป สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
จากนั้นกลุ่มคนร้ายนะครับก็พาในหวนผู้เสียหาย
ขึ้นรถยนต์ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านสาทร สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ขณะที่กล้องวงจรปิดในโรงแรมนะครับจับภาพขณะที่กลุ่มคนร้าย
พาผู้เสียหายขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่ก่อนแล้วก็ขึ้นลิฟต์ต่อไปที่ชั้นหกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พาไปที่ห้องพักเพื่อเรียกค่าไถ่หนึ่งล้านแปดแสนบาท
ผู้เสียหายยอมโอนเงินให้ไปประมาณเก้าแสนบาทนะครับ
แล้วก็ส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากเพื่อนให้มาช่วยอย่างปลอดภัย
ล่าสุดตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับสี่คนมาสอบสวนเพิ่มเติมที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นผู้ต้องหาชาวจีนสามคนอยู่ในระดับสั่งการด้วย
ก็คือในลุยเสียหมินอายุสามสิบสามปี
แล้วก็นางสาวหวังเสี่ยวเล่ยอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็นายลั่วลี่จินอายุสี่สิบหกปี
แล้วก็มี ผู้ชายอีกคนนึงนะครับนายอดิศรแซ่ย้างนะครับอายุสามสิบหกปี
คนนี้เป็นคนไทยทั้งหมดถูกจับในข้อหาร่วมกันนวงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น
หรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
และให้ผู้อื่นนั้นกระทำการใดให้แก่ผู้กระทำหรือบุคคลอื่น
เพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่เอาตัวบุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีขึ้นไป
โดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้าย
หรือข่มขู่ด้วยประการอื่นใดและร่วมกันกันโชค
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าช่วงเย็นวันนี้นะครับ
พลตำรวจโทษธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วก็ประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีเลย
คดีนี้มีผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มและส่งฝากขังไปแล้วสามคน
คือในเว้ยหวนเถาชาวจีนอายุสามสิบห้าปี
นายเอกราชวงสุวรรณอายุสามสิบห้าปี
นายสุรชัยเลี่ยมมณีอายุสี่สิบปี
ต่อมานะครับตำรวจขอหมายจับเพิ่มอีกหกคน
และตามหมายจับนะครับจับมาได้อีกสี่คน
ก็คือผู้ต้องหาสี่คนที่คุมตัวมาสอบล่าสุดวันนี้แหละครับ
ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนตามหมายจับยังหนีอยู่
นอกจากนี้ชุดสืบสวนนะครับเตรียมรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อไปขอหมายจับเพิ่มอีกสามคน
จึงนับรวมได้ว่าขณะนี้นะครับผู้ต้องหาที่ตำรวจมีหลักฐาน
ว่าร่วมกันกระทำความผิดชัดเจนมีถึงสิบสองคนด้วยกันครับ